จากเหตุการณ์สู้รบสงครามที่อิสราเอลกับฮามาสนะคะ
นอกจากจะมีกลุ่มแรงงานชาวไทยที่หนีสงครามกลับมาที่ประเทศไทยแล้วเนี่ย
ชาวอิสราเอลเองเขาก็หนีสงครามมาอยู่บ้านเราเหมือนกันนะคะ
นี่มากันเป็นครอบครัวใหญ่เลยมากันหกชีวิตนะคะ
เขาบอกว่าสถานการณ์สู้รบเนี่ยถามว่าอยู่อิสราเอลมา
ไอ้ที่กองทัพอิสราเอลกับฮามาสตีเนี่ยมันมีเกิดขึ้นอยู่เป็นระยะระยะแหละ
แต่ครั้งนี้เขาบอกเลยว่ามันรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาค่ะ
นี่ค่ะทีมข่าวเราจริงก็คือรอติดตามแรงงานไทยที่จะบินกลับมาล็อตที่สองวันนี้นะคะ
แล้วก็เลยไปเจอกับครอบครัวชาวอิสราเอลครอบครัวนี้หกคนค่ะ
เขาบอกว่าเขามาประเทศไทยเพื่อหนีสงครามเขาใช้คำนี้เลยคือหนีสงคราม

เขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็น่ากลัวมาก
เขาก็เลยตัดสินใจพาครอบครัวหนีมาเลยก็ถือว่ามาท่องเที่ยวด้วย
สถานการณ์การสู้รบระหว่างฮามาสเนี่ยมันดูทวีความรุนแรงขึ้น
แล้วก็ไม่ใช่แค่คนอิสราเอลที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
แต่ชาติอื่นคนไทยเอ่ยคนสัญชาติอื่นเอ่ยก็ถูกจับเหมือนกัน
เขาบอกว่ามันน่าเป็นห่วงจริงนะน่าเป็นห่วงตัวประกันทุกคนเลย
ก็อยากให้สำนักข่าวทั่วโลกและไทยช่วยนำเสนอข่าวหน่อย
หวังให้สงครามครั้งนี้มันจบลงโดยเร็วนะคะ
นอกจากนี้ชาวอิสราเอลรายนี้เนี่ยยัง
เปิดเผยคลิปที่มีการแชร์กันแล้วก็ส่งต่อกันในกลุ่มชาวอิสราเอลด้วย
ก็คือเป็นคลิปภาพความเสียหายที่เกิดขึ้น
แต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปแต่ละคลิปที่มีการถูกส่งต่อมาเนี่ย
มันก็มีบางคลิปที่เป็นคลิปจริงแล้วก็มีบางคลิปที่เป็นคลิปเก่าเอามาเล่าใหม่
ก็คือถ้าจะพูดจะว่าเป็นเฟคนิวส์ก็ไม่ถึงไม่เชิงว่าเฟคนิวส์แต่ว่ามันไม่ใช่คลิปที่เกิดขึ้นจริงณปัจจุบัน
เป็นคลิปที่เคยเกิดขึ้นในการสู้รบครั้งก่อนก่อนนู้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เอามาส่งต่อต่อกันใหม่ก็มีเหมือนกันนะคะ

เขาก็บอกว่าอันไหนของจริงอันไหนของเก่าอันไหนของใหม่อะไรยังไง